ได้เริ่มให้ประชาชนที่ไปจองสิทธิ

เข้าไปทำเรื่องทำเอกสาร
ล่าสุดก็จะมีการปรับสัดส่วนเรื่องของเงินกู้ใหม่
หลังพบว่าประชาชนนั้นต้องการที่จะมีบ้าน
ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคุณผู้ชมนะครับ
เปิดให้ประชาชนที่ไปยื่นกู้โครงการบ้านล้านหลัง
มีผู้ไปยื่นกู้แล้ว หนึ่งพันสองร้อย ราย วงเงินรวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
หลังเปิดรับจองสิทธิ์บ้านล้านหลังเสร็จสิ้น
พบว่ามีประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ยื่นขอสินเชื่อเข้าไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันราย
จากที่ยื่นจองสิทธิ์มาทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ราย
ทศก็จะเสนอคณะกรรมการของธนาคารนะครับ
พิจารณาวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้
เพื่อปรับสัดส่วนของการกู้ใหม่
จากเดิมเนี่ยกำหนดกลุ่มสินเชื่อกลุ่ม
ผู้มีรายได้น้อยต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน

แล้วก็ลดสัดส่วนสินเชื่อของกลุ่ม
ผู้มีรายได้สูงกว่า สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือน
เหลือเพียงหนึ่งล้านบาทนะครับ

แล้วก็ สามหมื่น ล้านเป็นกลุ่มผู้มีรายได้ต่อเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
แต่ปรากฏว่ายอด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ที่มาจองสิทธิ์เนี่ย
เป็นกลุ่มล่างเนี่ยถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย

ดังนั้นวงเงินที่ใช้ก็ต้องขอเปลี่ยนสัดส่วนจากคณะมนตรี
ว่าจากเดิมที่ล็อกไว้สองต่อสามจะเปลี่ยนเป็นสี่ต่อหนึ่ง
สูงกว่า สองหมื่นห้าพัน จะเหลือ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ต่ำกว่าสองหมื่นห้าก็สองหมื่นล้านบาทนะครับ
จองสินเชื่อกลุ่ม ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแรก
สามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม
และผู้จองสิทธิ์ส่วนที่เหลือกำหนดให้ยื่นคำขอกู้ได้ หนึ่ง เมษายนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน
เอกสารแสดงตัวตน บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน

ใบจะซื้อจะขายต่างนานานะครับนะฮะ
ก็เป็นจังหวัดทางภาคเหนือที่มีผู้จองสิทธิ์ยื่นกู้มากที่สุดนะครับ
เมื่อวานเนี่ยผู้ที่มีรายได้น้อยที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยมาก่อน
แล้วได้รับสิทธิ์ยื่นกู้ตามโครงการ
ผู้จัดการธนาคารทอศสาขาพิศนุโลกคือนายพิชิตศรีบัวเขาคาดการณ์ว่า
วันแรกคือเมื่อวานนะฮะก็มีผู้ไปยื่นกู้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยราย
ถ้าเอกสารครบถ้วนธนาคารก็จะพิจารณาวงเงินสินเชื่อตามที่ความสามารถชำระหนี้มี
โดยคำนวณจากรายได้สุทธิของผู้กู้
รวมไปถึงราคาประเมินหลักประกันที่อยู่อาศัยที่ต้องการจะซื้อ
และราคาจะซื้อจะขายตามสัญญาจากนั้นก็จะรายงานผลการพิจารณาให้กับผู้กู้รับทราบกันต่อไป
ก็เป็นเรื่องของโครงการทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับ